เมื่อวานนี้เรารายงานข่าวไปว่านักร้องดังบาสบางแก้ว

แล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบนะคะ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วไม่มีเอกสารที่ยืนยันความเป็นเจ้าของรถ

แต่ว่าล่าสุดตอนนี้ตำรวจเขาคืนรถไปแล้ว
เพราะว่ารถราคาสูงเกิน ยี่สิบ ล้านบาทก็กลัวที่จะชำรุด
แต่ในการคืนรถไปยังอยู่ในการอายัดนะคะ

แล้วก็ต้องเข้ามาชี้แจงกับเจ้าหน้าที่ในช่วงเวลาสิบห้าวันด้วยค่ะ
พลตำรวจรีสุรพลแก้วขาวรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม
ในฐานะหัวหน้าศูนย์ปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์
และรถจักรยานยนต์ตำรวจภูทรภาคสาม
ก็ได้ออกมาชี้แจงนะคะกรณียึดรถสปอร์ตหรู
คันเมื่อสักครู่นี้คือลัมโบกินี่สีเหลืองทะเบียนป้ายแดง
ที่มีนายพงพฤษสินสุวรรณหรือบาสนักร้องฝาแฝด
ชื่อดังวงบางแก้วเป็นคนขับ
ต่อมาค่ะนายสามารถชาติบุรีออกมาบอกว่าตัวเองเป็นเจ้าของ
แต่ว่าขาดเอกสารการนำเข้าจากศุลกากร

ก็เลยให้นำมาแสดงตามระยะเวลาที่กำหนดก็คือภายใน สิบห้า วัน

คืนรถให้กับเจ้าของก็ขับรถกลับบ้านไปได้ตามปกติ
แต่ตำรวจบอกว่าคืนแล้วไม่ได้คืนเลยคือยังอยู่ในการอายัดอยู่
จำหน่ายถ่ายโอนแล้วก็อย่างที่บอก
ต้องนำหลักฐานมาชี้แจงกับเจ้าหน้าที่ภายใน สิบห้า วัน
ถามว่ารถนี้เป็นรถถูกขโมยมาหรือเปล่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น

แต่ว่าเจ้าหน้าที่กรมสรรพสามิตพบข้อผิดสังเกต

ขับอยู่ในพื้นที่นครราชศรีมามานานกว่าสามปี
ขับวนเวียนวนเวียนอยู่ในพื้นที่แบบนี้แหละค่ะ

กำลังจะทักเลยว่าสามปียังไม่เปลี่ยนป้ายอีกเหรอคะ

แล้วรถรถก็โดดเด่นนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือรถหรูราคาแพงแบบนี้สีก็เด่นแล้วค่ะ ถูก
แล้วก็ป้ายแดงด้วยค่ะป้ายแดงมาสามปีวนไปวนมา
เจ้าหน้าที่เขาเลยต้องขอตรวจสอบหน่อยค่ะ

เพราะว่าเป็นไปตามกฎหมายนะคะคุณผู้ชมค่ะ
มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม พระราชบัญญัติสรรพสามิตปี สองพันห้า
คือเป็นทรัพย์สินมูลค่าสูงเกิน ยี่สิบ ล้านบาท

เกรงจะเกิดการชำรุดเสียหายก็เลยต้องคืนเจ้าของ

เจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาย้ำยืนยันว่า
ไม่ได้ปกป้องคนผิดไม่ได้อยู่ดีคืนรถ
มันมีกฎหมายกฎหมายคุ้มครองอยู่นะคะค่ะ
แต่รถคันนี้ก็ต้องมีการชี้แจงภายใน สิบห้า วันนั่นเองค่ะ